สนับสนุนโดยโฟมล้างมือคิเรอิคิเรอิ
กลับมาในช่วงนี้อย่าเพิ่งตกใจว่าทำไมเจอผมแค่คนเดียว
น้องใบตองหายไปไหนเดี๋ยวเขาจะไปโชว์พลังเสียงพลังลูกคอ
กับน้องคนนี้ก็คือน้องไอซ์ร็อกเกอร์พันจิ๋วไม่รอช้า
เชิญสดับรับฟังรับชมกันได้เลยครับคุณผู้ชมครับ
รอสายแบบแบบแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ
ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา
ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า

กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอย สุดยอด

ชมน้องไอซ์ ชมน้องไอซ์ว่าสุดยอด

เพราะยังไงคุณผู้ชมช่วยตัดสินแล้วก็ส่งข้อความมาด้วย เพราะร้อง กลัวจัง
สมแล้วล่ะครับที่น้องใบตองนั้นสอ
นะร้องเพลงอยู่ที่บ้านแล้วก็ได้ของรางวัลจากเพื่อนบ้านมาเพียบเลยไม่
ว่าจะเป็นถ้วยชามกระมังโยนมาข้ามฟากเพียบเลย ของรางวัลไม่ใช่ เขาให้กำลัง
ใจหรือเปล่า อ๋อรู้ตายแล้วตายแล้ว ไม่เขารำคาญ
แต่ว่ามาเจอกับน้องคนนี้ สวัสดีนะครับ น้องไอซ์ร็อกเกอร์พันจิ๋วของเรา อืม คุยกับน้องไอซ์หน่อย สวัสดีน้องไอซ์ค่ะ โอ้โหสุดยอดมากเลย น้องไอซ์เล่นกีตาร์เก่งมาก ชอบเล่นแนวไหนคะ อืม ก็เล่นจริง ๆ ผมหัดจากอ่า heavy metal มาก่อน โอ้ heavy metal เลย
ผมแล้ว ก็ ครับผม ก็โตขึ้นมาก็ได้เรียนรู้ดนตรีมากขึ้นเรื่อย แต่เมื่อ กี้ไม่ไม่ heavy เลยนะเพลงที่เราร้องกันเนี่ยฮะ ครับ

แนวเลยแล้วฝึกเล่นตั้งแต่กี่ขวบ

ตอนนี้ สิบสี่ แล้วครับผม สิบสี่ แล้วนะ

ไม่ได้เอาไว้เล่นไว้จีบสาวครับผมก็

เราก็ต้องหาตัวตนของตัวเองว่าเราชอบด้าน ไหนอ๋อ

นี่ภาพนี้คือภาพตอนกี่ขวบครับ
ภาพนี้รู้สึกจะประมาณปหกก็น่าจะประมาณสิบสองครับผม
โอ้โหนี่ปหกโซโลกีต้าได้ขนาดนี้เลยเหรอ?

สุดยอดมากเลยเห็นว่ามีคลิปในการสอนการโซโลกีต้าการเล่นกีต้าลงในโซเชียลด้วยใช่ไหมครับ

อืมแล้วสอนอะไรบ้างยังไง

ก็คือเป็นดนตรีที่เป็นต้นกำเนิดของแนวดนตรี

พิเศษเพิ่มเติมไหม ก็ส่วนมากจะดูจาก YouTube ครับผม อ่า
เรียนด้วยตัวเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน้องใบตอง
น้องเขาเนี่ยน้องไอซ์กว่าจะมาถึงจุดนี้ได้เนี่ยต้องชมคนที่อยู่เบื้องหลังเขานะ
คุณแม่ วันนี้แม่มาแม่มา คุณแม่มาด้วยใช่ไหมครับ
เอาเชิญแม่เลยครับ ทาง นี้เลยครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะคุณแม่เชิญ ค่ะ
สวัสดีคุณแม่นะครับทางนี้เลยครับ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องไอซ์
ต้องถูกต้องคุณแม่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ คุณแม่ ค่ะอ่า
คุณแม่น้องไอซ์นะคะ วิลาวันจงบริบูรณ์ค่ะ อ่าคุณแม่นะ เป็นผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของน้องไอซ์อย่างแท้จริง
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยแล้วกันว่าจุดเริ่มต้นในการเล่นดนตรีของน้องไอซ์เนี่ยมายังไงเอ่ย
ครั้งแรกเขาเรียนเปียโนก่อนค่ะ ใช่ค่ะพอเรียนเปียโนเสร็จปั๊บเนี่ยครูเขาไปเรียนต่อ เรียนเปียโนก่อนเหรอ อ้าวคือเรียนไปเรียนมาจนครูเขาหนีไปเลยเหรอครับ
ครูไม่สอนแล้ว ไม่ใช่ค่ะครูเขาไปเรียนต่ออ่าด็อก เตอร์ ก็เลย ลองเปลี่ยนแนวดูบอกเขาว่าอ่าเขาสนใจดนตรีอ่า อ๋ อ
เครื่องดนตรีชิ้นไหนเพิ่มเติม เขาก็เลยขอเป็นกีตาร์ก็เลย เริ่มต้นเรียนกีตาร์ตั้งแต่นั้นมาค่ะ ครับ อ๋อ อื
แต่เด็กเลยแล้วคุณแม่ให้การสนับสนุนยังไงบ้างให้น้องเรียนตอนไหนแบ่งเวลาซ้อมยังไง
ค่ะก็ สำหรับการเรียนดนตรีเพิ่มเนี่ยก็เป็นช่วงเวลาที่ว่างนะคะ
นั้นเขาก็จะซ้อมเขาจะมีตารางที่ซ้อมของเขาเองค่ะ
หลังเลิกเรียนกี่โมงซ้อมลูกอะไรบ้างลูกสวิปลูกอะไรอย่างนี้ของเขาอะค่ะ
ค่ะ ก็คือเราเองต้องคอยสังเกตถูกไหม ว่าลูกเรานะชอบอะไร ค่ะ ใช่
เราก็ต้องสนับสนุนให้ได้ถูกทางที่เขาชอบ อ๋อนี่แหละเป็นแบบอย่างที่ดีนะในการ ใช่ค่ะ
สนับสนุนให้ลูกนั้นทำในสิ่งที่รัก ใช่ค่ะคุณแม่รู้ไหมตอนนี้น้องไอซ์เขาโด่งดังมากเลย
ภูมิใจแค่ไหน ที่สุดค่ะ พี่ตองค่ะ อื ม ภูมิใจมาก ๆ แล้วนี่เห็นไหมน้องไอซ์เขาดังมากในโลก โซเชียลนะ ค่ะ
สองสงสองสาวมีมาบ้างไหมเนี่ย ห่วงลูกชายไหมห่วงลูกชายไหม มากดีกว่า เขายังเด็กอยู่คุณชนะ ก็ถามหา
นุนให้น้องเขาฝึกดนตรีเล่นดนตรีไปถาม ในมุมน้องไอซ์บ้างดีกว่าเรารู้สึกยังไงบ้างที่เราแบบเล่นดนตรีได้ขนาดนี้ ค่ะ
เพื่อนๆทักทายชมเชยยังไงบ้าง อ่า ก็ที่ผมเล่นดนตรีขนาดนี้ก็เล่นดนตรีเก็บเงิน เก็บเงินให้กับคุณพ่อคุณแม่ครับผม อืม หืม
เดี๋ยวนะเราไปเล่นที่ไหนยังไงบ้าง ก็เล่นกับวงประจำที่โคราชครับผม อ๋อ คือน้องไอซ์เนี่ยเล่นเป็น backup ให้กับวงดนตรีประจำ ใช่ ครับผม
อยู่ที่โคราชคือที่บ้าน โอ้โหอายุสิบสี่ขวบหาเงินได้แล้วเก็บเงินได้แล้วคุณแม่ ใช่ครับ
ยอดน่าชมเชยมากๆเลยนะครับ จ่ายเงินค่าเทอมเองจ่ายเงินค่าเทอมน้อง โอ้ยขนลุกเลยคุณแม่
เก่งจริงเลยนะ น้องไอซ์จ่ายเงินค่าเทอมให้ตัวเองและก็จ่ายเงินค่าเทอมให้กับน้อง
ใช่ค่ะซื้อชุดนักเรียนเองทั้งของน้องด้วย โอ้นี่แหละเห็นไหมเรานำน้องไอซ์มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าเขาฝีมือดีอย่างเดียวนะ
แต่นี่เรื่องของตัวอย่างในการที่จะเป็นเยาวชนที่ดีนะครับช่วยกันหารายได้ให้กับครอบครัวด้วย
เห็นว่ามีลีลาในการโซโล่ด้วยใช่ไหม อยากดูเหลือเกินว่าลีลาในการโซโล่ของน้องไอซ์เนี่ยอีกสักหนึ่งชุดได้ไหม
แบบจัดเต็มเลยนะขอลีลาเด็ดเลย
ครับ นี่นี่นี่
โอ้โห
โอ้โห โอ้โห นี่
นี่ยังยังมียังมียัง มี ยัง เฮ้ย
โอ้โหสุดยอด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

เป็นเอ่อเรียกว่าเป็น
ตัวอย่างที่ผมเสพดนตรี ค่ะ
อย่างผมเข้าไปดูบันทึกการแสดงสดของวงหินเหล็กไฟครับผม ครับ

แต่ก็ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของพี่เขาเลย โอ้ยไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมาขนาดนี้แล้วถือว่าสุดยอดมาก

แล้วมีใครอีกที่เป็นแรงบันดาลใจให้เราฝึกดนตรี

แล้วก็พี่ป๊อปหินเหล็กไฟที่ได้กล่าวไป

เป็นมือกีต้าในดวงใจตลอดกาลเลยคนนี้

เชื่อว่าน้องก็คงจะพยายามฝึกซ้อมอย่างเต็มที่
เพื่อที่จะเป็นยอดนักดนตรีในอนาคตนะ

มีความสนใจในเรื่องของดนตรีหน่อย

เอ่อเสพดนตรีเยอะๆ สิ่งไหนที่เราชอบ และเราลงมือทำมันให้ดีที่สุดอะมันจะเป็นสิ่งที่ดีกับตัวเรามากครับ ค่ะ โอ้สุดยอด สุดยอดอีกนิดนึงแล้วกัน

สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่รับชมอยู่ทางบ้าน
อยากจะส่งเสริมให้ลูกไปในทางที่ดีทางที่ชอบเนี่ย

ก็สนับสนุนเต็มที่

แล้วก็ให้เวลากับเขา

ค่ะ ครับเอาล่ะทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขอขอบคุณทั้งสองท่าน
คุณคุณแม่แล้วก็ขอบคุณน้องไอซ์นะคะ ขอบคุณค่ะ

ช่วงหน้าจะพาไปดูจุดชมวิวแบบสามร้อยหกสิบองศาเลย
เห็นแบบทะเลใต้ที่สวยงามมาก
จังหวัดกระบี่เดี๋ยวกลับมาสักครู่ค่ะ